แล้วยังไงก็ต้องเอาเรือท้องแบน

นี่เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองที่จังหารของร้อยเอ็ดนะคะ

ก็กำลังยกเรือท้องแบนแบบนี้นะคะ
เป็นเรือท้องแบนแบบติดเครื่องยนต์ด้วย

บ้านคุยค้อที่ตำบลดินดำของจังหาร

เพราะว่าหมู่บ้านโดนน้ำชีมันล้นตลิ่ง

เป็นร้อยหลังคาเรือนนะคะติดอยู่ในบ้านคนแก่เด็กทารกติดอยู่ในบ้านพักตามตรอกซอกซอยต่าง
คุณผู้ชมดูสิต้องอุ้มเด็กแบบนี้กี่เดือนเองอะนี่ต้องอบพยพออกมาค่ะ
คือซอยต่างเนี่ยมันเป็นทางของน้ำชีที่ไหลออกจากพนังจุดที่มันขาดไง
แล้วเขาก็ตอนอบพยพเคลื่อนย้ายคนก็ต้องใส่ชูชีพให้กับทุกคนนะ
เพื่อความปลอดภัยแล้วก็ฝ่าน้ำเชี่ยวออกไปอยู่ศูนย์พักพิง ทีนี้ ดูสถานการณ์น้ำชีหน่อยค่ะ
ของที่ร้อยเอ็ดเนี่ยนะตอนนี้ลำน้ำชีก็ยังเพิ่มสูงต่อเนื่อง
จุดสูงกว่าตลิ่งแล้วก็ไหลเข้าท่วมบ้านเรือนดูสิ
เห็นไหมมีแต่น้ำเต็มไปหมดเลยชาวบ้านบางชุมชนเนี่ยไปอยู่ในที่ปลอดภัยแล้ว
แล้วก็ต้องเฝ้าระวังพวกพนังกั้นน้ำต่างไม่ให้มันพัง
ไม่ให้มันขาดมากไปกว่าเดิมด้วยนะ คะโอ้โห ครับ